การนี้ก่อนนะครับเป็นควันหลงคืนวันลอยกระทงคืนจันทรุปราคานะครับ
หญิงสาวคนหนึ่งลักษณะท่าทางคล้ายกับถูกผีเข้า
แล้วก็มีผู้ชายเนี่ยเข้าไปช่วยไล่ผีเอาไปดูนะฮะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงขึ้น
ก็อย่าทำร้ายร่างเขา เธอก็ เป็นอยู่พักใหญ่ฮะ สุดท้าย อาการก็สงบลงนะครับผู้ชาย คนนี้ ไป เจรจากับผีที่เข้า สิงร่างผู้หญิงคนนี้นะ ครับ แล้วก็มีผู้ที่เขาไปโพสต์เอาไว้ใน ติ๊กต็ อกนะฮะท่านผู้ชมครับ แล้วว่าวันพระใหญ่ ก็อย่ามา ทำร้าย ร่างเขา อย่าทำร้าย ร่างเขาอยู่ก็ช่วยเขาอย่าทำร้ายร่าง เขา รู้ไหมให้ เขาทำบุญไปให้ อย่าทำร้ายก็อย่าทำร้ายร่างเขา คือคนที่โพสต์ก็ เจ้าตัวเองนั่นแหละ หญิงสาวคนนี้เธอบอก เธอมีอาการสั่นอย่างรุนแรง เหมือนกับถูกผีเข้าเมื่ออย่าทำร้าย ร่างเขา รู้นะ อย่า ทำร้าย

ป่วยทางสุขภาพจิตก็ควรจะพบคุณหมอ